เกิดขึ้นที่ศาลากลางจังหวัดบึงกาฬคืออยากจะเล่าข่าวนี้ให้ฟังรวมถึงจะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับการที่คนเนี่ยไปติดอยู่ในลิฟต์และเราจะทำอย่างไรเบื้องต้นสี่ข้อด้วยกันเนี่ยนะคะเป็นเหตุการณ์ที่ผู้หญิงเข้าไปติดต่อราชการค่ะที่ศาลากลางจังหวัดบึงกาฬนะคะและหลังจากนั้นไฟดับ ไปติดอยู่ในลิฟต์
พยายามร้องอยู่ในลิฟต์ให้คนออกมาช่วยคนก็ได้ยินเสียงเธอเนี่ยนะคะ และเธอก็คือพยายามใช้แรงทั้งหมดที่มีเนี่ย ทั้งงัดลิฟต์ทั้งเคาะประตูลิฟต์แล้วก็ร้องให้คนมาช่วยคนก็ไปมุงดูแบบนี้นะคะ สรุปสุดท้ายเขาก็ใช้เวลาหลายประมาณหนึ่งชั่วโมง ค่ะ
ที่เจ้าหน้าที่อาสาสมัครรักษาดินแดน
พร้อมเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย

ที่อยู่บริเวณชั้นหนึ่งของสารกลางบึงการออกมาได้
คือตอนแรกเนี่ยมีคนได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งร้อง
แล้วก็เคาะประตูลิฟต์ขอความช่วยเหลือ

แต่ว่าตอนแรกก็เปิดไม่ได้ค่ะ
ได้ยินเสียงเฉยคนก็ไปยืนดู
และหลังจากนั้นก็ไปบอกให้เจ้าหน้าที่ปพ
มาใช้กุญแจเอามาเปิดลิฟต์
ซึ่งนอกจากกุญแจแล้วภาพเมื่อสักครู่นี้
เขาก็จะเห็นว่ามีอุปกรณ์มางัดออกมานะคะ

คือผู้หญิงคนนี้ติดอยู่ในลิฟต์สิบกว่านาทีเท่านั้น
แต่ต้องยอมว่าเป็นสิบนาที
ที่อยู่ในความมืดค่อนข้างนานเหมือนกันนะคะ
คือออกมาเนี่ยปลอดภัยแต่ว่าก็ต้องมานั่งพักแบบนี้

เพราะทั้งเหนื่อยหอบเหงื่อก็ออกมาก
เอาน้ำให้ดื่มแล้วก็พัดให้แบบนี้นะคะ
จากการสอบถามคนที่ติดอยู่ในลิฟต์นะคะก็คือ
นางยุภาคำศรีทาชาวบ้านท่าอินแปลง
ตำบลโคกล่องอำเภอเมืองบึงกาล
บอกว่ามาติดต่อราชการอยู่ชั้นสี่ของสารกลางนี่แหละ
แล้วก็กดลิฟต์ลงมาชั้นหนึ่งคือเสร็จงานแล้วจะกลับบ้านแล้ว
แต่พอมาถึงชั้นล่างพบว่าไฟดับ
ประตูลิฟต์เปิดออกไม่ได้ค่ะด้วยความตกใจนะคะ
เคาะประตูลิฟต์แล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่

พอออกมาได้นะคะคนที่ติดอยู่ในลิฟต์ก็คือคุณยุภาเรียกร้องให้หน่วยงาน
มาดูแลปรับปรุงลิฟต์หน่อย
ด้วยการติดพัดลมหรือให้มีช่องลมบนเพดานของลิฟต์
หากเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ผู้ที่ติดอยู่ด้านใน
จะได้พอมีอากาศหายใจระหว่างที่รอการช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่
ทีนี้นะคะมีทริคเล็กน้อยนะคะ
สำหรับมันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันไม่รู้จะเกิดขึ้นกับเราเมื่อไหร่เนี่ยนะคะ
ข้อแรกถ้าสมมุติคุณผู้ชมเจอแบบนี้นะอย่างแรกเลย
ทุกอย่างเลยก็คือสติตั้งสติก่อนเลยนะคะ
หายใจให้ช้าลงเพื่อประหยัดออกซิเจน
เพราะเราไม่รู้ว่าลิฟต์ตัวนี้มีการติดตั้งการระบายอากาศ

สองลองดูลองกดปุ่มฉุกเฉิน
คือใช้มือคลำไปแล้วกดทุกปุ่มเลยนะคะ

หลังจากนั้นใช้โทรศัพท์มือถือของเรานี่แหละ

ลิฟต์อาจจะไม่มีสัญญาณแต่ว่าเราลองหมดทุกทางนะคะ
หลังจากนั้นอย่างเดียวที่ทำได้
คือการยืนรอขอความช่วยเหลือ
ย้ำว่ายืนนะคะต้องยืนใช้หลังพิงด้านผนังไว้
เขาบอกว่าไม่ให้ยืนอยู่ตรงกลาง

บางคนคิดว่าตัวเองอยู่ชั้นไหนก็ไม่รู้

เขาได้รับบาดเจ็บเวลาที่ลิฟต์ตกลงสู่พื้น
คือมันตามแรงน้มถ่วงของโลกค่ะ

แล้วใช้มือปิดบังใบหน้าแบบนี้

ตัวให้พร้อมสำหรับการช่วยเหลือเท่านั้นเอง